เหตุการณ์โจรรายนี้เขาบอกว่าแอบปีนย่องเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ไปขโมยจักรยานราคาเกือบครึ่งแสน โอ้โห คุณละเอาไปแล้วตำรวจพยายามไปตามจับได้
เดี๋ยวมันมันจะมีคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอน ดูเขาว่าเขาวิ่งหนีสุดชีวิตขนาดไหนค่ะ
อ่าคุณดูการวิ่งหนีของเขานะทีมงานย้อนกลับไปภาพแรกให้ให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวขวัญจะดูให้ให้จะบอกให้คุณผู้ชมฟังว่าเมื่อสักครู่นี้
คุณก๊อฟยังถามเลยว่าเฮ้ยจังหวะนี้ทำไมมันมีถนนใหญ่
ทำไมมันมีลักษณะคุ้นคุณก็บอกถนนบางนาตราดถูกต้อง
ถูกต้องคุณผู้ชมคะเขาวิ่งข้ามถนนใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนแรกคุณดูไปนู่นแล้วเห็นไหมแล้วรถบรรทุกมา
ตัดหน้ารถเลยอะ คือตำรวจเนี่ยไปรู้มาว่าเขามาอาศัยอยู่ตรงบริเวณใต้
ใต้ถนนใต้ทางด่วนใต้สะพานลอยตรงเนี้ย
ก็เลยตามไปปรากฏว่าเขาวิ่งหนีนี่อันนี้ตัดกลับมา
เหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สองตรงนี้คือ
พอตำรวจแกะรอยมาแล้วรู้ว่าเขามาซ่อนตัวตรงลานจอดรถหัว
ลากริมทางรถไฟปากน้ำตรงพระขนง
เลยตามมาวิ่งอีกค่ะนายคนนี้
นายคนนี้ชื่อว่านายธวัชชัยหรือว่าในแก๊ปสินแก้วค่ะ
อายุสามสิบปีไม่รู้เป็นนักวิ่งเก่าหรือยังไงนะคะ
วิ่งหนีสุดชีวิตจริงจริงเอาเป็นว่าตำรวจเนี่ย
วิ่งตามจับเหนื่อยเลยอะค่ะทีนี้พอมาจังหวะนี้
พอตำรวจรู้เขาก็วิ่งหนีตรงรางรถไฟใช่ไหมคะ
ทางด้านของพันธบรวจเอกมงคลอ่อนแก้วผู้กำกับสภบางแก้ว
บอกแบบนี้เลยโอ้โหนี่หัวขโมยรายสำคัญ
ก่อเหตุมาแล้วหลายท้องที่ขโมยของมาแล้วหลายอย่างเลย
และประวัติเพียบค่ะนายคนนี้คือในแก๊ปนะคะ
ขโมยรถจักรยานอย่างที่ขวัญบอกราคานะคะสี่หมื่นบาทที่บ้านหรูหลังนึง
แล้วตำรวจไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกในแก๊ปเขาขี่จักรยานนั่นแหละ
หายไปตรงใต้สะพานสะพานข้ามคลองค่ะตรงแถวแถวบางนาตราด
พอไปเจอในแก๊ปก็วิ่งหนีข้ามถนนไปไม่ได้ห่วงเลยว่ารถจะชนนะคะ
หลังจากนั้นเขาเอาจักรยานไปซ่อนไว้แล้วในแก๊ปเนี่ยก็รับสารภาพว่า
ประวัติยาวเป็นหางว่าวเจ้าตัวเนี่ยเคยขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาสามคันด้วยในหลาย พื้นที่ โอ้โ ฮ
ท้องที่นครบาลแปดครั้งด้วยกันครั้งนี้มาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
สุดท้ายโอ้ยโดนตามจับตัวได้จริงนะคะ

ใช่อยู่ตามที่ต่าง